วันนี้นายกรัฐมนตรีมีภารกิจนะ

เมื่อวานนี้ช่วงก่อนหน้านี้มีหมายกำหนดการเรื่องของการประชุม

แต่ว่าหมายนี้มีสคริปต์อยู่ด้วย
คือเขียนเอาไว้บอกเลยว่าจะต้องตะโกนนะบอกว่านายกสู้
แล้วก็มีเขียนกำหนดเลยว่าเดี๋ยวพอถึงจังหวะนี้
พวกกลุ่มครูที่มาประชุมจะต้องปรบมือจะต้องเชียร์
คือเรียกว่าเป็นการเขียนสคริปต์กำหนด

เรื่องนี้ก็เลยร้อนถึงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ต้องออกมาเบรกเลยนะคะ
โดยเป็นเอกสารที่เผยแพร่ว่อนโลกออนไลน์เลยนะคะ
โดยเฉพาะเฟซบุ๊คของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล
หรือว่าสสจอดีตอาจารย์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ที่มีการนำหมายกำหนดการนี้มาโพสต์เอาไว้
ระบุถึงกิจกรรมที่ผู้เข้าร่วมประชุมจะต้องปฏิบัติ
แล้วก็ซักซ้อมพิธีการในห้องประชุม
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึง
พอนายกมาถึงก็ให้ปรบมือ
ซึ่งแผนซักซ้อมนี้เขียนไว้ชัดเจนมากค่ะว่า
หลังจากนายกรัฐมนตรีพูดจบพิธีกรกล่าวขอบคุณแล้ว
จังหวะนี้ให้ทุกคนที่มาร่วมงานตะโกนให้กำลังใจกับนายกว่า

ชาวโซเชียลเขาก็เข้ามาวิภาควิจารณ์กันเยอะนะ ค่ะ
ชาวโซเชียลคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพกำหนดการประชุมนี้
ก็เข้าไปคลิกดูตามลิงก์ที่นายสมศักดิ์แชร์เอาไว้

ไม่มีรายละเอียดกำกับให้ปรบมือหรือสั่งให้ผู้ว่านายกสู้อีกแล้ว
ซึ่งนายสมศักดิ์ก็มาโพสต์ตอบว่า
เป็นเหมือนโพยแบบไม่เป็นทางการของพวกคนจัดเอกสารที่ผู้โพสต์ยกมาเป็นเอกสารราชการ
แต่ที่นายสมศักดิ์โพสต์เอาไว้เนี่ยเป็นโพยแจกจริงเพื่อเตรียม
แน่นอนเรื่องนี้ร้อนถึงพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำ
นายกรัฐมนตรีต้องออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยคาดหวังให้กิจกรรมนายกรัฐมนตรีพบเพื่อนครูที่จะจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐมีส่วนในการช่วยกระตุ้นข้าราชการครูให้เกิดพลัง
ร้างสรรค์ แล้วก็เข้าใจพันธกิจของครูในยุคใหม่ นายกฝากมานะคะถึงทีมผู้จัดงานบอก

ไม่ต้องมาเขียนโพยหรือว่าซักซ้อมในกำหนดการ
ให้ผู้เข้าฟังเขาปรบมือตามช่วงเวลา
ให้เขาส่งเสียงเชียร์นายกหรอก
ทุกครั้งที่นายกมีโอกาสพบปะประชาชน
สิ่งเดียวที่นายกต้องการคือความเข้าใจค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามขอให้ประชาชนเข้าใจ
แล้วก็มอบให้ทั้งเสียงตบมือก็ดีเสียงเชียร์ก็ดี
ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจท่านก็ยินดีมากแล้ว
ไม่ต้องอยากไม่อยากทำให้ประชาชนต้องมาเดือดร้อนลำบาก
ขอแค่เข้าใจนโยบายเข้าใจจุดประสงค์
เข้าใจเจตนาเท่านั้นนายกพอใจแล้ว
ค่ะ ก็บอกว่าไม่ต้องเอาใจกันมากจนเกิน
ไปเพราะว่าไม่ใช่นักการเมือง
นะคะก็ทำตามหน้าที่สุดท้ายก็เดี๋ยวคนก็เลยจับตานี่แหละ
ว่างานดูงานวันนี้จะมีตะโกนนาย
ยกสู้ สู้จะมี จะมีอะไรเป็นจังหวะหรือเปล่านะคะจะ ตบมือตอนไหน
นี่ก็ต้องชี้แจงด้วยนะคะ